วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้จะมีการเลือกตั้งซ่อมสสขอนแก่นเขตเจ็ดแล้วนะครับ
เป็นการแทนตำแหน่งของนายนวัดต่อเจริญสุขสสพรรคเพื่อไทยที่ถูกศาลพิพากษาดำเนินคดี
เป็นการชิงชัยระหว่างพรรคเพื่อไทยนะครับกับพรรคพลังประชารัฐโค้งสุดท้ายในการหาเสียงเป็นอย่างไร

ผูกกุมสระหน้าเสียงพักเพื่อไทแช้มเก่า
ดับประเทศ เพราะสองพรรคใหญ่อย่างพรรคเพื่อไทยและพลังประชารัฐต่างประกาศ

ทุ่มเทเต็มร้อยโค้งสุดท้ายของการหาเสียงพรรคเพื่อไทยแชมป์
เก่าได้ระดมขุนพลลงพื้นที่ขึ้นเว
ทีปราศัยอย่างพร้อมหน้าประกาศ
แน่นไม่ปล่อยเก้าอี้สสเขตนี้ให้ใคร
สู้ด้วยใจ แต่ว่าเพิ่นคือเหตุขาดแท้ แล้วกามื
ส่วนอีกฝากฝั่งอย่างพลังประชารัฐก็จัดเต็มไม่แพ้กัน
ตลอดสัปดาห์สุดท้ายของการหาเสียงก็สลับสับเปลี่ยนแกนนำพรรคคนสำคัญ
อย่างร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ควงแขนมากับมาดามเดียนางสาววัฒนยาวงโอภาษี
ลงพื้นที่ช่วยนายสมศักดิ์คุณเงิน ขึ้นรถปราศัยหาเสียงในอำเภอมันจาคีรี
ชูความสำเร็จของนโยบายรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เงินพัฒนากองทุนโดยร้อยเอกธรรมนัฐประกาศพลังประชารัฐ
ชนะเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้แน่นอน และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้
จะจัดเวทีปราศัยใหญ่ส่งท้ายก่อนวันเลือกตั้ง ก็คราวที่แล้วต้องต้องยอมรับหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องของกระแสนะครับแต่ตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าคนเขาเลือกเลือกพี่สมศักดิ์เข้ามาเป็นฝ่ายรัฐบาลอันนี้คือคือคือจุดสำคัญและพี่สมศักดิ์เป็นคนรู้คุณมีความสามารถได้มีประสบการณ์เมืองใน
สมัยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนหลายสมัยนะครับดังนั้นเป็นโอกาสดีนะครับโอกาสดีที่เราจะชนะการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับยุทธศาสตร์นี้เราจะมีการปราศัยใหญ่นะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับสองวัน เรียกได้ว่าศึกเลือกตั้งซ่อมขอนแก่นครั้งนี้
นอกจากจะเป็นการวัดกระแสของสองพรรคใหญ่ นอกเหนือจากฐานเสียงของนาย
ธนิกมาศรีพิทักษ์ที่หนาแน่นในเขตอำเภอมันจาคีรี
ขณะที่นายสมศักดิ์คุณเงินมีฐานเสียงอยู่ในอำเภอหนองเรือ
รอบนี้ยังถือเป็นการวัดกระสุนใครยิงแม่นหรือยิงพลาด
พรรคพลังประชารัฐที่เรียกได้ว่าขณะนี้มีความพร้อมทุกรูปแบบ
งานหนักจึงตกไปอยู่ที่พักเพื่อไทย
เพราะขอนแก่นเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงของพักเพื่อไทย
หลังจากการเลือกตั้งใหญ่ที่ผ่านมา
ต้องแบ่งเก้าอี้ไปให้กับพรรคพลังประชารัฐและพรรคอนาคตใหม่มาแล้ว
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน